วันนี้เราก็ได้เวลามาตรวจสอบยนต์ชะตากับหมอก๋อยกันด้วย
แต่ว่าวันนี้ก็ต้องดูกันต่อนิดนึงเพราะว่าวันนี้
จะรู้เหลือเกินว่าราศีไหนคะหมอไก่

โดยธรรมดานะคะในปีหน้าฟ้าใหม่นั่นก็คือชาวราศรีมีนนั่นเอง

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศรีมีนนะคะในปีหน้าฟ้าใหม่เนี่ย
คุณจะสามารถหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้ เยอะมากขึ้น ค่ะ
ใช่เลยค่ะถ้าสมมุติว่าชาวราศรีมีนเนี่ย
วางแผนเอาไว้ในปีนี้ว่าจะลงทุนอะไรเพิ่มเติม

ก็มีโอกาสที่งานเสริมนะคะหรือว่าการลงทุนเนี่ย
มันจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างน่าพึงพอใจอย่างมาก
การเงินโดยรวมของชาวราศรีมีนอยู่ในเกณฑ์ที่โอ้ดีอะดีนะคะ
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเข้ามาให้จุกจิกกวนใจ

ได้เงินเยอะแถมยังไม่ต้องมีปัญหาอะไรเลยเหรอคะ

แปลว่าราศีมีนเองเนี่ยก็จะมีโอกาสรับทรัพย์
แล้วรับทรัพย์ในแง่นี้หมายถึงเรื่องของการงานด้วยไหมหมอไก่

เพราะว่าแน่นอนว่าเวลาที่งานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วย เยี่ยมไปเลย

สำหรับราศีมีนนะคะคุณเป็นราศีที่จะเริ่มรวย
ใช้คำว่ารวยนะติดอันดับหนึ่งในสามเลย
แต่ราศีต่อไปค่ะเป็นราศีที่รวยปานกลาง
นั่นก็คือชาวราศีมังกรนั่นเอง

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
มีโอกาสที่รวยแต่ไม่เปรี้ยงนะ

ไม่เปรี้ยงหมายถึงว่าเปรี้ยงป้างนี่หมายถึงว่ารวยแบบกระทันหันฉับพลันนะคะ
แต่ว่าอันนี้หมายถึงว่ารวยแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ

ชาวราศีมังกรนะคะเขาเรียกว่าโอ้โหจะมีเงินเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ
เพราะว่าในปีหน้าจะมีงานเข้ามาเยอะขึ้น
แล้วก็จะมีโอกาสที่จะมีงานใหญ่เข้ามา

ใช่ค่ะพองานใหญ่แน่นอนว่าเงินมันก็ต้องใหญ่

ใช่นะคะเพราะว่าโชคลาภอันนี้ก็คือจะได้
เขาเรียกว่าได้จากน้ำพักน้ำแรง

นิดเดียวได้เงินได้โชคลาภ
ขอไปสิได้เงินที่เป็นก้อนกำเนี่ย
จากการลงทุนการทำงานน้ำพักน้ำแรงของตัวเองดีกว่า
ใช่ค่ะก็คือราศีมังกร
ถึงแม้ว่าเรื่องของลาบอาจจะไม่ได้มาเยอะ
แต่คุณเป็นราศีที่ติดอันดับรวยในระดับปานกลาง

ส่วนราศีที่จะรวยมาก
หาที่เก็บเงินไม่พอเลยก็คือ

ที่น้องใบตองพูดแบบนี้ราศีกุมเนี่ย

ทำไมราศีกุมถึงเป็นราศีที่จะรวยมากคะในปีหน้า?
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหประสบพบเจอกับปัญหามาค่อนข้างมาก ครับ
ปัญหาในเรื่องของการเงินเนี่ยเขาเรียกว่าเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลย
มีเกณฑ์กระเป๋าเงินล่วงพอใส่ปุ๊บมันล่วงล่วงหล่นปั๊บเลย
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเป็นผู้หญิงมีค่าค่าใช้จ่าย
แล้วยังไงต่อคะหมอไก่อยากฟังหมอไก่ไม่อยากฟังคุณชนะเลยค่ะ นะคะ
คือในช่วงปีหน้านะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าพอวันที่หนึ่งมกราปุ๊บเป้ง

อันนั้นอันนั้นก็เวอร์ไปนะ คะ อ่า อ่า ค่ะ
ชาวราศีกุมเนี่ยก็คือดวงเนี่ยจะเริ่มดีประมาณช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปครับ
ชาวราศีกุมเนี่ยก็คือในช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนปีหน้านะคะ
ก็คือจะสามารถหาเงินหาทองได้มากขึ้นนะคะ
ในเรื่องของเงินเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าสมมุติเก็บเงินดีก็มีโอกาสมีเงินถุงเงินถัง

แล้วอย่างนี้เรื่องของโชคลาภจะมีโอกาสได้หวังกับเขาบ้างไหมคะ?

นะถ้าสมมติว่าโชคลาภจากจากน้ำพักน้ำแรงเนี่ยเราหวังได้อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าโชคลาภที่แบบ มาในทางอื่น มาที่ทางที่คุณใบตองกำลังคิดนะ คะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มีโอกาสได้กรุบกริบอะ มีโอกาส กรุบกริบ
กรุบกริบเหมือน ขนม อบกรอบ กรุบกริบมีโอกาสได้ เออ
ยังดีที่มีโอกาสกรุบกริบบ้างนะคะ
แล้วอย่างนี้ค่ะเราอยากจะขอเคล็ดลับเสริมดวงโดยเฉพาะเรื่องของการเงินให้ปังเลยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้า
ทุกราศีสามารถทำได้เหมือนกันหมดนะคะ
แต่มีเคล็ดลับยังไงบ้างคะหมอไก่นะคะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือให้ดูแลแหล่งน้ำในบ้านให้ดีนะคะ
แหล่งน้ำเนี่ยก็เช่นพวกบ่อปลาอ่างบัวนะคะ
รวมไปถึงน้ำที่เราถวายพระด้วยนะ คะ อ๋อ
เราอย่าปล่อยให้มันแบบว่าเน่าเสียหรือว่ากลายเป็นแหล่งเพาะพันยุงลาย
เพราะว่านอกจากเราจะเสี่ยงเป็นไข้เลือดออกแล้วนะคะ
จะทำให้การเงินของเราเนี่ยเสียหายด้วยนะคะ
เพราะว่าในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะถือว่าเวลาที่น้ำเน่าน้ำเสียหรือว่าน้ำมีกลิ่นเหม็นเนี่ย
ก็คือหมายถึงว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงิน
อ่าใช่คือมีปัญหาแบบว่าเขาเรียกติดขัดในเรื่องเงินมีหนี้สินค่ะ

ถูกต้องเลย อย่างเช่นที่จะบอกว่าต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่กันเลยเหรอ

อ่าใช่ค่ะเพราะว่าในทางฮวงจุ้ยนะคะก็ถือว่า
ถ้าบ้านที่ลกหรือว่าสกระปกเนี่ย
ก็จะทำให้เหมือนกับโชคลาภเข้ายาก

การแบบทำความสะอาดบ้านเอาเลิกเอาชัยว่าอย่างนั้น

ก็คือควรจะหาโอกาสไปไหว้พระเพื่อเสริมดวงในเรื่องของพวกการเงินโดยเฉพาะ

หลวงพ่ออีเนี่ยท่านก็คือจะโด่งดังในเรื่องของพวกเมตตามหานิยม
ในเรื่องของพวกค้าขายโชคลาภนะคะ
อีกที่หนึ่งก็คือหลวงพ่อเงินวัดบางคานจังหวัดพิจิตร
อันนี้จะเกี่ยวไหมคะว่าจะเป็นวัดที่อยู่ริมน้ำ

หรือว่าถ้าเกิดไม่ได้ไปสองวัดนี้ก็มีโอกาสไปทำบุญที่วัดที่อยู่ริมน้ำ
หรือทำบุญเกี่ยวกับการถวายน้ำ

อันนี้เป็นเคล็ดลับนะสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกราศีเลยนะคะ

ขอบคุณค่ะปีหน้าต้องทำตัวยังไง แหมอารมณ์ดี